เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ได้เดินทางไปร่วมกันกราบศักระ
พระบรมราชสรีรังคารกันอย่างเนื่องแน่นครับ
ที่พระราณพระราชวังดุสิตพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานทำบุญตักบาทพระสงฆ์สามเณรแปดร้อยเก้าสิบรูป
เพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ครบสองปีโดยมีคณะองค์คมนตรีประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูล
คณะรัฐมนตรีและคู่สมรสข้าราชการและภาคประชาชนเข้าร่วมพิธี
จากนั้นนายกรัฐมนตรีร่วมวางพวงมาลาและถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ที่บริเวณท้องสนามหลวงเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ
เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนตลอดเจ็ดสิบปี
ตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคต
ส่วนบรรยากาศตลอดทั้งวันที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
ซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้ากราบศักระพระบรมราชสรีลังคาร
ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาเนืองแน่นไปด้วยประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ที่เดินทางมากราบศักระพระบรมราชสรีรังคารในหลวงรัชกาลที่เก้า
บรรจุใต้ฐานพุทธบันลังพระพุทธชินศรีพระประธานประจำพระอุโบสถ
ซึ่งวันนี้ทางวัดได้มีการขยายเวลาเปิดให้ประชาชนเข้ากราบศักระ
จากเวลาเดิม หกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็น หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
พร้อมจัดโรงทานเลี้ยงอาหารแก่ประชาชนที่ร่วมพิธี
บริเวณด้านข้างพระอุโบสถด้วยครับ